มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ไปกันที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมนะครับ

คุณใจแอ้นเชิญยิ้ม เขาไปไหว้ปุ๊บเขาได้โชคก้อนใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สี่ ถูกต้อง
ถึงห้าคู่เลยพี่ นี่ไง
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับที่คุณใจแอนเนี่ยเขาเป็นคนพาเราไปขอโชคลาภ

แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่พระเงินพระทองเท่านั้น
แต่จะมีอะไรบ้างไปกันเลยครับ ของดีทีเด็ด ของดีทีเด็ด เรื่องโชคเรื่องดวง อยู่ที่กรรมของแต่ละบุคคลครับ
ย่อมมีผลไม่ช้าก็เร็ว
ส่วนบางคนจะเชื่อว่ามีทางลัด
ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
อย่างตลกท่านหนึ่งคุณใจแอนเชิญยิ้ม
เขาเชื่อว่าเพราะพอมีดวงอยู่บ้าง
ประกอบกรรมดีอยู่บ่อยๆ จึงขอโชคขอลาภเป็นผลสำเร็จ
วันนี้จึงอาสาพาเราไปกราบไหว้ขอพรให้ได้โชคสมหวังกัน

พระเงินพระทองที่วัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมแห่งนี้ครับ
ถ้าเกิดผมถูกเนี่ยผมจะนำไข่

ถ้าไข่ต้มเนี่ยมันมันจะเสียมันจะเน่ามันจะแจกใครไม่ได้
ถ้าเป็นไข่สดเนี่ยสามารถจะแจกชาวบ้านแถวนี้ได้
เลขท้ายรถอาจารย์แป๊ะ

ดันไปเข้ารางวัลที่สี่เอง
วัดสว่างอารมณ์แห่งนี้ครับ
เป็นวัดชื่อดังที่ใครๆก็รู้จักดี
ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์หรือเสาร์อาทิตย์
ก็จะมีพุทธศาสนิกชนแวะเวียนกันเข้ามา
ทำบุญกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
อยู่อย่างไม่ขาดสายครับ
โดยเฉพาะการได้มีโอกาสกราบไหว้พระอาจารย์แป๊ะ
พระครูธรรมธรสมทรง
ยิ่งถือเป็นโชคที่ดีที่สุดครับ

เป็นพระภิกษุผู้มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพศรัทธามากมายทีเดียวครับ Ke.
จริงแล้วถ้าเป็นอายุของวัดเนี่ยประมาณร้อยกว่าปี
หลวงพ่อที่มาจากวัดมหาธาตุ

ท่านก็มาเริ่มเอาที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยเป็นที่เริ่ม

สี่ไร่เศษ ต่อมาต่อมาต่อมาก็มาอยู่
ที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยก็ประมาณปีสองพันร้อยยี่สิบสี่เรื่อยมา
วัดสว่างเนี่ยมันจะมีหลายศาสตร์นิดนึง
มีสายพุทธสายจีนสายฮินดูอะไรเงี้ย
โยมก็มาไหว้มาขอพรกันขายของดีการงานดี
สองตัวสามตัวแล้วก็ว่าไปนั่นเรื่องของญาติโยม

หลังจากได้ฟังประวัติส่วนหนึ่งของวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้
แล้วยังมีส่วนต่างๆที่น่าสนใจอีกหลายต่อหลายที่ครับ
คุณใจแอ้นเชิญยิ้ม จะพาเราไปเยี่ยมชมกันต่อเลยครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูบนศาลาใหญ่นะครับ
ไปชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีเยอะมากที่วัดสว่างอารมณ์ครับ

นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนศาลาแห่งนี้นะครับ
ดูการปิดทองของ อาสาธุชนนะครับ
ปิดทองเนี่ยจะเหลืองอร่ามไปหมดเลยนะครับ
โดยเฉพาะเทพทันใจนี่ก็สำคัญนะ

ขอโชคขอราบของงานการแสดงเด้

ก่อนอื่นต้องแนะนำให้รู้จักตาทองงิ้วลายก่อนนะครับ

เมื่อก่อนเฮี้ยนมากนะครับอยู่ตำบลงิ้วลาย
อาจารย์แป๊ะบอกว่าโอ้ถ้าหลอกเก่งมาอยู่ที่วัดกับอาตมา

เคราะห์ต่อชะตาเขามีพิธีของเขานะครับ

ก็บางสกุลเป็นบางสกุลตาย
เนี่ยแหละนะฮะความเชื่อของคนไทย
พอเสร็จปั๊บก็เอาดอกบัวนะครับ

ส่วนมากคนจะลอยแม่น้ำตรงวัดไร่ขิง

นี่ด้านในนะครับก็เป็นหุ่นขี้ผึ้งของเกจิอาจารย์นะครับ

เวลาท่านจะทำพิธีอะไรท่านจะนึกถึงตลอดเลยนะครับ
ด้านนี้เลยคือเศียรพ่อแก่ครับ
ศิลปินครับส่วนมากจะบูชาเศียรพ่อแก่นะครับ

แปดพระองค์ครับที่อยู่ตรงนี้นะฮะนะฮะ
มีหลายเศียรร้อยแปดพระองค์เลยนะครับ

ผมศรัทธาในตัวหลวงพ่อแป๊ะนะฮะหลวงพ่อรวยของเรานี่แหละ
ท่านเป็นพระที่มีเมตตาพระนักพัฒนานะครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ญาติโยมถวายมา
ท่านก็จะไปปฏิสังขรณ์บูรณะวัดของเราตลอดนะครับ
ทุกวันอาทิตย์จะมีถวายสังฆทานแล้วโอ้โหคนเยอะมาก
เชื่อไหมว่าที่เนี่ยผม ไปมาหลายวัดนะ

เป็นตำราเก่าๆตำราโบราณของอาจารย์แปะที่ได้ร่ำเรียนมานะ
ถ้ามีเวลาว่างนะผมกราบเรียนเชิญเลยนะครับมาที่วัดสว่างอารมณ์ครับ
ครับพลิกผันแน่นอนครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณใจแอนเชิญยิ้มครับ ที่พาเรามาที่วัดสว่างอารมณ์
ได้มีโอกาสกราบไหว้ขอพรพระ ได้มีโอกาสกราบนมัสการพระอาจารย์แป๊ะ
ถือได้ว่าเป็นโชคที่เด็ดจริงๆครับ
ซึ่งถึงแม้ว่าหลายต่อหลายคน ยังไม่ประสบโชคลาภ
แต่พระท่านสอนว่าให้พยายามสละทานเล็กน้อยอยู่เรื่อยๆ
สะสมกรรมดีไว้มากๆ
สิ่งที่สุขกว่าการได้โชคลาภคือการให้กับผู้คนที่ขาดแคลนครับ
วัดแห่งนี้ไม่ได้มีของดีของเด็ดที่พระเงินพระทองอย่างเดียวจริงๆ
บริเวณส่วนต่างของวัดก็เป็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะฮะ
ช่วงหน้านะครับมูไนท์ไปทำบุญนะครับ
จะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมเจดีย์ที่สร้างด้วยซากหอยนับล้านล้านเลยนะฮะ
จะสวยงามขนาดไหนช่วงหน้ากลับมาครับ